คุณผู้ชมคะจะพาไปดูวินาทีชีวิตของเจ้าหน้าที่เก็บขยะคนนึงค่ะ
ปกติเนี่ยรถเก็บขยะเขาก็จะออกมาคือช่วงเช้ามืด
ตีสามตีสองอะไรอย่างนี้ตีสี่เลยมันก็จะเป็นมืดอยู่
ปรากฏว่าจังหวะที่เจ้าหน้าที่คนนี้เขาก็กำลังทำหน้าที่เก็บขยะอยู่นะคะ
มีรถกระบะของอดีตนายทหารยศพันโทค่ะขับมา
ไม่รู้ว่าไฟแยงตาแล้วมองไม่เห็นหรืออะไร
พุ่งชนเต็มแรงคุณผู้ชมดูจังหวะนี้ค่ะ

นี่ นี่
ถ้าดูจากภาพอย่างนี้น่ากลัวนะ น่ากลัวมาก
เพราะว่ามีสองคนคนหนึ่งอยู่ที่หลังรถอีกคนกำลังกลิ้งถังขยะอยู่
อ่า เพราะดีมากนะคะรอดตายทั้งคู่ค่ะ ครับ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เทศบันเมืองอ่างศิลานะคะ
ในซอยสิบสี่ถนนมิตรสัมพันธ์ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองชนบุรี
ครับ คนที่คุณผู้ชมเห็นยืนกลิ้งถังขยะอยู่อะค่ะ
คือนายมนตรีสง่างามอายุยี่สิบแปดปีครับ
ส่วนคนที่คุณผู้ชมเห็นว่ากลิ้งตกลงมาจากท้ายรถเก็บขยะ
คือนางสาวเจรสุดประสงค์วัยสามสิบห้าปีค่ะ
ยืนอยู่ท้ายรถส่วนนายมนตรีก็กำลังกลิ้งถังมาเลย
แล้วอยู่รถกระบะของพันโทสุรศักดิ์คำเสียงวัยแปดสิบสามปี
ขับตรงมาแล้วก็ พุ่งชนด้านข้างอะค่ะครับ
ด้านข้างเฉียวนายมนตรีแล้วก็เข้าท้ายรถเก็บขยะ
นางสาวเจรร่วงลงมาจากท้ายรถเพราะแรงกระแทก
รถขยะที่ว่าใหญ่กระเด็นไปข้างหน้าเลยเหมือนกันนะคะ
อย่างที่บอกรอดตายปฏิหารทั้งคู่นะคะไม่มีแม้แต่บาดแผลหรือว่าอาการบาดเจ็บ
มนตรีบอกช็อกมากตกใจแต่ก็รู้สึกโชคดีที่ไม่ได้เป็นอะไรเลย
เพราะถังขยะช่วยชีวิตค่ะมันดีดตัวเขาออกไปด้านข้าง
คือถ้าไม่ติดถังขยะเนี่ยก็คงจะเป็นตัวเขาที่โดนรถชนอย่างแรง
แล้วก็อาจจะเจ็บหนักก็ได้ ส่วนนางสาวเจรก็บอกว่าโชคดีเหมือนกัน
กระบะเนี่ยหยุดซะก่อนไม่อย่างนั้นเนี่ยเธอโดนเหยียบซ้ำแน่นอน
หลังจากที่ชนแล้วอะค่ะเหมือนกระบะเหยียบเบรกทัน
เพราะว่าเธอกลิ้งตกลงมาจากรถเก็บขยะเนี่ยก็มีบาดเจ็บเคล็ดขัดยอกนิดหน่อย
แต่จังหวะนั้นมันลุกไม่ทันจริงถ้ากระบะไม่หยุดก็คือเหยียบเธอแน่
เธอก็อยากจะฝากบอกนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยรถเก็บขยะเวลาทำงานกัน
ก็จะมีการเปิดไฟแจ้งเตือนไฟขอทางแล้วนะ
อยากให้คนใช้รถใช้ถนนช่วยสอดส่องมองกันให้ชัดเจนอีกนิดนึง
ระมัดระวังด้วยเวลาพวกเขาทำงานกันอยู่เพราะว่ามันก็เสี่ยงชีวิตเหมือนกันนะ
เมืองต้นตำรวจคิดว่าแสงอาจจะแยงตาคนขับกระบะก็เลยทำให้เหมือนแสงมันจ้า
แล้วก็เลยมองไม่เห็นวิสัยทัศน์ด้านหน้านะคะ แต่ก็จะต้องเรียกคนขับ โอ้โห
ก็คือพันโทสุรศักดิ์เนี่ยมาสอบสวนรายละเอียดภายหลังด้วย
เพราะว่าหลังเกิดเหตุก็ถูกนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบุรพา
เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บเหมือนกันจากแรงกระแทก คือเรื่องแสงมันก็
มันก็คงไม่ใช่สาเหตุที่จะมาอ้างเหตุผลเรื่องอุบัติเหตุอะไรพวกนี้ได้ใช่ไหม
อีกอย่างหนึ่งท่านก็อายุแปดสิบสามแล้ว ก็อายุเยอะเหมือนกันนะคะ
มันก็อันตรายโชคดีไม่มีใครเป็นอะไรนะฮะ